ไปดูกันก่อนเลยนะคะเป็นการเรียกรอยยิ้ม

ไปติดหน้าจอเลยได้ไหมฮะจะได้ไปสัมผัสคุณพี่เขา
ไม่ได้สัมผัสตัวจริงนะสัมผัสผ่านหน้าจอเลย

สบตาเขาดูซิว่าดวงตาของคนโชคดีเขาจะเป็นแบบไหนกัน
ไปดูสองคนนะคะเอามีหลายคนนะคะ
แต่ว่าคนแรกไปดูที่อำนาจเจริญก่อนเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ท่านนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง

เศรษฐีใหม่รายนี้ที่บอกว่าอยู่อำนาจเจริญ
ชื่อนายปรีชาดาเหลาช่างเฟอร์นิเจอร์อายุสามสิบเก้าปี
ถูกรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะ
ซึ่งคุณปรีชาเล่าให้ฟังบอกว่า
ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลช่วงเช้า

เช้าเมื่อวานเลยช่วงวันออกรางวัลเลยนะคะ
ก่อนที่จะมีการประกาศผลในช่วงบ่าย
โดยซื้อมาจากปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดอุบลราชธานีไปทำธุระ

จะเอามาสร้างบ้านให้กับพ่อกับแม่

เพราะว่าตอนนี้พ่อกับแม่ทำงานรับจ้าง

จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูก

และจะยังคงทำอาชีพช่างเฟอร์นิเจอร์ต่อไป
ไม่ใช่ได้เงินมาแล้วจะเลิกทำอาชีพนะคะทำอาชีพนี้ต่อไป

ไปดูต่อกันเลย คนนี้หนักกว่าอีก ที่สระบุรี ได้เงินหนักกว่าเนี่ยค่ะ คุณพี่คนนี้นะคะ คุณประ ทำไมฮะ หนักกว่า
อายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นแม่บ้านประจำปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง กลายเป็นเศรษฐีในพริบตา เพราะว่าถูก
วันที่หนึ่ง ห้าใบ ห้า หก สามสิบ สามสิบ ล้านบาท
คุณพี่ปรานีบอกว่าเงินรางวัลที่ได้
ตั้งใจว่าส่วนหนึ่งจะเอาไปร่วมสร้างสาราวัดสตือ
ซึ่งอยู่ใกล้บ้านอันนี้เอาไปทำบุญก่อนเลย
และอีกส่วนหนึ่งจะนำไปสร้างบ้านพักอาศัยใหม่
แล้วก็ทำบุญให้กับลูกสาวที่เสียชีวิตไปแล้ว

พร้อมบอกอีกว่าเลขที่ซื้อในครั้งนี้
มาจากเลขหัวเรือที่ใช้ในพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

ติดอยู่ ก็ซื้อมาตั้งแต่เขาเอาลงเฟซมา ลงเฟซว่าเลขสามเก้าหนึ่ง เลขสามเก้าหนึ่ง

นี้แหละ ก็ซื้อตามมาอย่างนี้แหละ

ห้าใบ มีแค่นี้ก็ได้แค่นี้ เหรอ

แต่ไม่ถึงว่าจะเป็นลมเป็นแรงเหมือนเขาหรอก เหรอ

ทำบุญเก้าวัดแล้วก็สร้างศาลาวัดสตือ อ๋อ

ทำบุญแล้วจะแบ่งให้ลูกหลานไหม

มั่ง ไม่ฝันหรอกซื้อ อ๋อ

เพราะว่าเงินถ้าใช้ไม่ดีนะ
แป๊บเดียวนะคะเป็นเงินล้านเนี่ยนะคะ
ปิดท้ายข่าวนี้ไปที่

ตำรวจสันติบาลจังหวัดกระบี่
มีเรื่องแปลกเกี่ยวกับหวยใต้ดินเกิดขึ้น

ดาบตำรวจขออภัยนะคะ
ดาบตำรวจวรุจิวัฒน์วรรณรัฐ
ได้นำกระดาษที่มีตัวเลขจดเรียงกันไว้จำนวนมาก
ถ้าคนดูเนี่ยไม่ใช่เป็นคณิตคิดเร็วนะ

มีคูณมีตัวเลขมีอะไรแบบนี้นะ
คือโชว์ให้ทางทีมข่าวดูแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าได้
ส่งมาทางเครื่องแฟคของสำนักงานเลย
ตอนประมาณสิบห้านาฬิกาเสร็จ
เป็นช่วงเวลาที่ใกล้จะออกรางวัลพอดี
โดยผู้ส่งตั้งใจจะส่งถึงเจ้ามือหวยใต้ดินรายหนึ่ง

ตำรวจบอกดีเลยไม่ต้องไปตามหาหลักฐานเลย

แล้วแฟคนี่เขาระบุหมายเลขต้นทางเลยนะ

เบื้องต้นจะเร่งติดตามตัวผู้ส่งแฟกโพยหวยใต้ดินรายนี้
และติดตามจับกลุ่มเจ้ามือต่อไปค่ะ
เขาอาจจะแหมกำลังคิดเลขอยู่อะไรหรือเปล่าคุณ
เท่ากับหกร้อยคูณ อะไรกันไป

เป็นอันว่ายินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะครับ
ใครที่ยังไม่ได้ตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตรวจได้ในหน้าสองหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
รางวัลสำคัญสำคัญก็บอกไปแล้วฮะสองเก้าสอง สามเก้าหนึ่ง

เก้าหกหนึ่ง นะฮะแล้วก็อีกรางวัลเลขหน้าสามตัวนะฮะก็คือแปดสาม
เลขท้าย สาม ตัวมี สอง รางวัล คือ สี่เจ็ดเจ็ด แล้วก็ หกสอง
เลขท้ายสองตัวเนี่ยเก้าแปดนะครับ
ส่วนรางวัลอื่นอย่าเพิ่งขยำสลากกินแบ่งรัฐบาลทิ้งนะ
เผื่อ จะถูกรางวัล รางวัลที่ห้านี่มีหลายรางวัล เอาตรวจรางวัลอื่นได้ ใช่นะครับ แล้วก็ในทุกช่องทางแหละ

ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หก หก ตรวจได้ทุกช่องทางเลยเป๊ะมากผมเนี่ย

แต่ว่าเคยถูกหรือยังถ้าเป๊ะขนาดนี้

เขาบอกให้กรอกหมายเลขหกหมายเลขลงไปกรอกปุ๊บตึ้ง

ไม่มีคุณเคยเห็นไหมเหมือนติ๊กเกอร์ใบหน้า
เศร้าบอกคุณไม่ถูกรางวัลงวดนี้ค่ะ
อยากเห็นสติ๊กเกอร์ใบหน้ายิ้มบ้าง